คุณผู้ชมคะที่ฉันอยากจะพาทุกท่านไป

เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่ระมาดนะคะ
เขาตั้งใจแต่งตัวมาเป็นไอรอนแมน

ฉายาคือหมอเบิร์ตค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลแม่ระมาดตัดสินใจกลายเป็นไอรอนแมนซูเปอร์ฮีโร่
หลายคนชื่นชอบนะคะแล้วก็ประดับร่างกายด้วยหน้ากากอนามัยที่ใส่ในซองพลาสติก
แจกให้แก่ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเช้าอำเภอแม่ระมาดค่ะ
หลายคนเห็นก็อดยิ้มไม่ได้นี่ไอรอนแมนเองยังใส่เลยเห็นไหมคุณเก๋ปะล่ะ
หลายคนเห็นก็รู้สึกว่าเออค่อยคลายเครียดคลายกังวลเรื่องของโควิดสิบเก้าได้นิดนึง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอแม่ระมาดกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่ระมาด
มาร่วมกันเดินแจกหน้ากากอนามัยแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเนี่ยตื่นตัว
ใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่ชุมชนป้องกันการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
คือต้องบอกว่าพื้นที่อำเภอแม่ระมาทจังหวัดตากเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่มีอนาเขตติดต่อกับชายแดนไทยเมียนมาร์

ก็มีประชากรหลากหลายกลุ่มชาติภัณฑ์ที่อยู่รวมอาศัยในพื้นที่
ก็มันก็มีความเสี่ยงนะคะสำหรับการที่จะติดโควิด สิบเก้า
ก็เลยต้องมีการรณรงค์กันแบบนี้
ค่ะแต่ว่าใส่หน้ากากอย่างเดียวไม่พอนะ